วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์บนพื้นที่ริมถนนแห่งหนึ่งแถวสมุทรปราการ
ค่ะอ่าไม่ใช่อุบัติเหตุจราจรอืม
แต่เขามีเรื่องกันมาจากที่ทำงานนะฮะเหมือนกับคำเมนต์กันมา
สุดท้ายเนี่ยตามมาแล้วก็มาไล่ต่อยไล่ทำร้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับ
มาหาเรื่องแบบนี้เอาเป็นเรื่องอะไรอยู่ๆมาหาเรื่องเอา พวกนี้ก็ไม่รู้เรื่องค่ะ
เอาพวกมาตีนะคะ ขอเรียกตำรวจให้หน่อยพี่ เอาเลยอยู่ๆมาหาเรื่องอะ
มีเรื่องอะไรเอาพวกมาตีอะ เอาดิ อยู่ๆเอาเพื่อนมาตีอะเอาดิ
อยู่อยู่พาเพื่อนมาตีอะเป็นอะไร เป็นอะไรพี่อะเป็นอะไร
อยู่ๆเอาเพื่อนมาตีกันน่ะจบไหมล่ะ
จม
ไม่จบแค่บอกว่าจบไม่จบ จบไหมล่ะ ไม่ได้อยากเล่นไม่ได้เล่นกับคุณด้วย
แล้วถามว่าคุณจบไหม

เพื่อนรู้หรือเปล่าคะ อะไร เพื่อนคุณรู้ไหมว่าคุณส่งข้อความมายังไงอะไรแบบไหน
เออแล้วคุณพาเพื่อนมานี่พามาคืออะไรตอนแรกเพื่อนคุณจะลุมด้วย
เราเลยบอกว่าให้ตัวต่อตัวเลยค่ะ นี่ฮะคือสุดท้ายเนี่ยแยกย้ายกัน
ไปแต่หญิงสาวเจ้าของคลิปเนี่ยเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะครับ
หญิงสาวเจ้าของคลิปแล้วก็เสียงนี้เนี่ยเป็นแฟนของผู้ชายที่ชื่อบอยที่ต่อยกับตี
นี่ตรงนี้นะฮะ ผู้หญิงเจ้าของคลิปนี่แฟนของบอยอ่าแล้วตีเนี่ยมากับเพื่อน อืม
นี่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบเอ็ดมกราคมนะฮะ
ตรงนี้เป็นถนนในพื้นที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ แฟนสาวของบอยเนี่ยนะ
เป็นคนโพสต์คลิปเอาไว้บอกว่าบอยเนี่ยชกต่อยกับตีเสื้อยืดดำ
คือแฟนของบอยบอกว่าตีเนี่ยเขามาหกคนนะพาเพื่อนมาหกคน
มารุมต่อยบอยแฟนของเธอ สุดท้ายเนี่ยเหลือกันตัวต่อตัวอ่า
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอบอกพามาหกคนมารุมบอย
แล้วบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยความจริงมันผ่านมาเดือนนึงแล้ว
มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องในที่ทำงานที่แฟนเธอตัวเธอด้วย
แล้วก็ตัวตีเนี่ยทำงานที่เดียวกันแต่วันนั้นเนี่ยนะ
บอยแฟนของเธอไปหยิบใบงานของตีที่อยู่คนละแผนกติดมือมาที่แผนกของบอย
ใบงานตีหาย หาไม่เจอก็เลยมาถามที่แผนกของบอย
พอรู้ว่าบอยหยิบติดมือมาไม่พอใจอะไรประมาณอย่างนี้
ทะลงทะเลาะกันหัวน่งหัวหน้าต้องเรียกมาคุย
สุดท้ายต่อเนื่องมาถึงวันนี้ ก็คือวันตามคลิปนะครับ ค่ะ
หลังจากถูกทำร้ายตรงนี้บอยกับแฟนเนี่ยไปแจ้งความที่
สพบางสาวทงนะครับท่านผู้ชมครับ ที่สมุทรปราการนี่นะฮะ
วันนี้เราคุยกับบอยนะครับบอยที่เขาบอกว่าเขาคือคนเจ็บ
เพราะว่าถูกมารุมทำร้ายเนี่ยนะ บอกว่าตอนนี้ไปแจ้งความแล้ว
แต่ตำรวจยังไม่ได้ติดต่อมาบอกว่าให้รอใบรับรองแพทย์ก่อน
เพื่อเอาไปยื่นเป็นหลักฐานเพิ่มเติมห้ากุมภาพันธ์นี้ แล้วเขาก็ยังกังวลเรื่องของในตีคู่กรณีเนี่ย
ย้อนมาทำร้ายอีกหรือเปล่าส่วนแฟนของบอยบอกว่าตีเนี่ย
มาทำงานได้ไม่ถึงสองเดือน น่าจะเข้าใจผิด
เรื่องบอยอะเอาใบงานไปซ่อน ความจริงแล้วบอยไม่ได้ตั้งใจหยิบติดมือมา
ค่ะ นี่บาดผงบาดแผลในวันนั้นนะฮะ
ก็มีเรื่องที่ทำงานพี่หนูว่ามันเหมือนจะเรื่องไร้สาระ
เรื่องใบงานเพราะน้องเข้ามาใหม่ก็บอกว่าเราแกล้งเอาใบงานต้อน
เอาไปงานซ่อนได้ไงพี่ไปเอางานมันเป็นปกติอยู่แล้ว
ใบงานมาทั้งหมดใครหาไม่เจอก็จะมาแผนกหนู
พี่มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าครับที่มาว่าผมว่า
หรือว่าเอาใบงานไปซ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเขาบอกว่าก็โดนหัวหน้าด่ามาเนี่ย
เอาเอาใบงานไปทำไมไม่บอก ผมก็เลยบอกว่า ก็ปกติก็เอาลงมาอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ไม่เห็นว่ามันปนมาอยู่ถ้าคนเก่ารู้เขาก็จะมาเอาที่ผม
แฟนหนูเตะกล่องใส่กับวางพาเลทใส่หนูว่าเราอยู่คนละแผนกนะพี่
จะไปเตะกล่องใส่กับวางผลิตใส่ได้ไงเพราะหนูทำทำอยู่กับที่ไงพวกหนู
แผนกหนูแต่แผนกเขาคือขับพวกรีบไปมาตักงานตรงนั้นตรงนี้
หนูก็เลยว่าทำไมเขาถึงให้สัมภาษณ์แบบนั้นแน่จริงก็เรียกพยานหรือที่ทำงานเข้ามาก็ได้
ว่ายังไงแล้วก็พอถึงวันเกิดเรื่องอะไรพี่เขา ไม่
อันนี้ฝั่งบอยกับแฟนนะฮะเราก็ต้องฟังตีเขาด้วยนะ
ตีในคลิปนะครับทุกผู้ชมครับคือตีเนี่ยเราได้คุยทางโทรศัพท์นะครับ
ตีบอกว่ายอมรับว่าในที่ทำงาน เรื่องใบ งานเนี่ย มัน มีความเข้าใจ ผิดเกิด ขึ้นจริง ก็คือ เราเสียเราอาจจะคิดว่าเราเสีย เปรียบเพราะเราไม่ได้ มีใครมีใครถ่ายคลิป
แล้วหัวหน้าเรียกไปคุยไปเคลียร์กันแล้วต่างคนก็ต่างทำงานจบเรื่องกันไป
แต่อีกฝั่งนึงก็คือแฟนของบอยนั่นแหละไม่จบพยายามพูดแขวะอยู่ตลอด
เขาก็พยายามใจเย็นอยู่ตลอดสุดท้ายวันที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ยฮะ
บอยบอกผมทนตีบอกผมทนไม่ไหว ผมก็เลยไปหาบอย
พาเพื่อนไปด้วยจริงแต่ไม่ได้รุมลูกผู้ชายพอตัวต่อตัวจริง
แล้วมันก็น่าจะจบไปแล้วด้วยนะยืนในร้านทุกอย่างจบแล้ว
จะไม่ย้อนมาเอาคืนไม่ไปทำร้ายอะไรกันอีกแน่
ติดอยู่อย่างเดียวว่า คือผมไม่ได้เอะอะไรเลยคือผมจบแล้ว แต่ทำไมคุณต้องดึงกระแสขนาดนี้
ผู้หญิงก็ไม่เกี่ยวอะไรนะ อืมค่ะ ต้องต้องเอาเจ้าตัว ต้องเอาผู้ชาย
ต้องผู้ชายอะมามาพูด ว่าจริงไหมว่าเขาไม่ได้เตะกล่อง
เพราะผู้หญิงเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ผู้ชายเขาเป็นคนทำ อืม
ลูกผู้ชายจริงหรือเปล่า ค่ะ ผมผมว่าไม่ได้มีปัญหา
ผมมันจบอยู่แล้วว่าผมก็คือผมต่อยไปแล้วอะ
อ่าเขาสู้ไม่ได้ผมก็เลิกผมก็จบแค่นั้น ตีบอกผมมาจบแล้ว ค่ะ
แล้วรอใบแพทย์จะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเนี่ย
เอาคลิปไปโพสต์ในโซเชียลทำให้เขาเสียหาย

ใช่ค่ะแต่ถ้าฟังเรื่องนี้ดูดีที่คุณภาคภูมิเล่าตั้งแต่ต้น
จุดเริ่มต้นมันเล็กนิดเดียวแค่หยิบใบงานผิด

แค่นั้นเลยแล้วเรื่องมันก็ตั้งนานแล้วด้วยโอ้โหบานปลายมาขนาดนี้